ส่วนเหตุการณ์นี้ที่แม่ห้องศรค่ะรถคันนี้เขาบอกว่าเข้าเกียร์ผิด
ครับ จะเดินหน้าแต่ดันถอยหลังแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะที่ถอยหลัง

คุณผู้ชมดูสิคะเขาบอกว่าเขาจะเดินหน้า เข้าเกียร์ผิด โอ้โห อ่า
กลายเป็นถอยหลังแล้วจุดที่ถอยหลังมาชนคือเต็นท์เจ้าหน้าที่ที่ตั้งด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า
คนเต็มเลยคนเต็มเลยทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนที่เขาลงมาที่จุดคัดกรองอะค่ะ
นี่คนนี้บางคนก็กระโดดทันบางคนก็ไม่ทัน มียืนอยู่คนนึงอะ
ใช่ค่ะโดนอัดเข้าไปเลยค่ะโอ้โหมีคนเจ็บสองคนนี่คือจุดคัดกรองโควิดสิบเก้า
ด่านแม่ปิงตำบลเวียงใต้อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร ครับ
เจ้าหน้าที่กำลังคัดกรองนักท่องเที่ยวอยู่เลยรถคันนี้สีเทา
ถอยหลังแล้วพุ่งมาเร็วมากชนเต็นต์ของเจ้าหน้าที่
มีผู้ชายกำลังยืนให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารอยู่อะค่ะ ครับ
เขาไม่ทันรู้ตัวโดนไปเต็มเต็ม นี่นะคะ
คนที่อยู่ข้างข้างก็กระโดดหนีทันบ้างไม่ทันบ้างเจ็บไปสอง
เจ็บไปสองคน ใช่ค่ะ เนี่ยคนนี้ยืนอยู่เนี่ยเห็นไหม
เขาไม่ทันเห็นไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ อะหลบไม่ทัน ใช่
คนขับรถคันนี้ชื่อว่านายทะเลอายุยี่สิบแปด
เขาบอกว่ามาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จะไปเที่ยวอำเภอปลายพอมาจุดคัดกรองตรงนี้
พยายามจะหาที่จอดรถแล้วก็ลงมาคัดกรองตามระเบียบ
แต่จังหวะหาที่จอดรถเข้าเกียร์ผิดค่ะจะเดินหน้าแต่ใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ
ก็เลยพุ่งเข้าเต็นต์เจ้าหน้าที่อย่างแรง ทางผู้กำกับสภ.ปายก็เลยบอกว่า
เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทนะคะปรับ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนเจ็บนะคะอันนี้ก็ต้องไปเจรจาชดใช้กับเขา
รวมไปถึงทรัพย์สินที่เต็นต์ในจุดคัดกรองอะค่ะ
เฉพาะแค่ในเต็นต์ตรงนี้นะคะไม่รวมคนเจ็บนะคะ
หมื่นกว่าบาทแล้วอะค่ะค่าเสียหายนะก็ต้องชดใช้ทั้งหมดนะคะ
แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ปล่อยตัวคนขับกลับไป
คนเจ็บเป็นเจ้าหน้าที่อบตสองคนค่ะ
คุณหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้แล้วนะคะ
โอ้โห คือทรัพย์สินนี่มันของนอกกายอะนะก็ชดใช้กันไป
แต่คนที่โดนที่ยืนอยู่เนี่ยแม่ดูแล้วอย่างน้อยเนี่ยผมว่าไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นต้องไปคุยไปเจรจากันก่อนนะคะ